ทุกผู้ชมครับ มีคนเขาขับรถไปแถวถนนอโศกเพชรนะฮะ
ริมทางรถไฟไปเจอวินจักรยานยนต์สองคันเนี่ยกำลังซัดกันนัวเลยนะฮะ

นวดกันแล้ว นวดกันแล้ว นวดกันแล้วครับ
เอาดิเอาดิเอาดิไปดิพวกดิรถไฟก็จะมาดิ

วินมาเยอะ
สุดท้ายมีคนมาแยกนะมาห้ามศึก
ได้ยินเสียงเหมือนรถไฟกำลังจะมาด้วยอะ

นั่นน่ะสิ ดูสิฮะท่านผู้ชมครับ
เราไปเจอกับคนที่อยู่ในคลิปแล้วนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แถวสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเพชรบุรีนะครับ
ถนนอโศกเพชรนะฮะแถวนั้นมีสถานีรถไฟด้วยนี่

วันนั้นเนี่ยขับรถมาตรงนี้มารอผู้โดยสารอยู่
ก็อยู่ปกติมองไปตามถนนตามปกติ
อยู่ผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อวินนะ
มีภรรยาซ้อนท้ายมาด้วยหันมามอง

คุณสลันบอกผมก็กำลังมองของผมตามปกติรอผู้โดยสาร
แล้วใส่หูฟังอยู่ด้วยก็เลยได้ยินไม่ชัด
ก็เลยถามกลับผู้ชายคนนั้นว่ามีอะไร
ชายคนนั้นก็ตะโกนบอกแล้วมามองอะไรเขาก่อน
อ่าแต่ไม่พูดเพราะเหมือนผมนะ

ถามไปถามมาผู้ชายคนนั้นถอดเสื้อวินลงมาหา

ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปเพราะมีคนมาห้าม
ผมข้ามไฟแดงมาใช่ป่ะครับ

ผมก็ข้ามมาเฉยเขาก็เขาก็มองหน้าผม

แล้วเขาก็บอกผมว่ามีอะไรเปล่า

แล้วเขาก็ถอดเสื้อลงมาใช่หาผม

คุณสลันบอกตอนนี้คนนั้นก็ไปไหนแล้วไม่รู้
แต่ถ้ายังติดใจมาใหม่ก็เขาบอกเขาก็พร้อมลุยอยู่
มีอะไรเปล่ามีอะไรป่ะล่ะ